พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ไปพบศพวัยรุ่นผู้ชายถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะคะ
เสียชีวิตสามศพค่ะแล้วก็สภาพศพเนี่ยคือเหมือนกับนอนเรียงเรียงเรียงกันอยู่อะค่ะ
ศพอยู่ในป่านะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไปตรวจสอบไปดูว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นคนในพื้นที่เป็นคนในหมู่บ้านหรือไม่
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหน้าตาคุ้นหมดทั้งสามคน
เป็นคนในพื้นที่หมดเลยวัยรุ่นสามคนนี้เขาก็มีประวัติลักเล็กขโมยน้อย
แต่ไม่รู้จริงว่าใครมาก่อเหตุฆ่าแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครไปตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้เป็นป่าปลือในซอยลิงเก่าหมู่ห้าตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ห่างจากถนนในซอยเข้าไปประมาณสองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่มีทั้งชุดสืบสวนมีทั้งแพทย์ทั้งพิสูจน์หลักฐานทั้งกู้ภัยไปช่วยกันตรวจสอบนี่
สภาพศพทั้งสามศพเจ้าหน้าที่ขออนุญาตใช้คำว่ากองรวมกัน
กองรวมกันตรงนี้ค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณสิบหกถึงสิบแปดปี
คนนี้เนี่ยนะคะรู้แค่ชื่อเล่นนะคะในคิวในป๋องในออม
ก็มีทั้งใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการชนะสูตรเบื้องต้น
ในจุดที่พบศพนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบบริเวณรอบ
บาดแผลเนี่ยค่ะถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด เข้าที่ศีรษะ
ทั้งสามศพเหมือนกันหมดค่ะถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด
เข้าที่ศีรษะทั้งสามศพเลยเลือดเนี่ยแห้งกรังนะคะ
ติดใบหน้าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบชั่วโมง
ใกล้ใกล้กันมีหมอนมีผ้าห่ม แล้วก็มีตะแกรงหน้ารถจักรยานยนต์
มีอุปกรณ์เสพยาบ้าด้วยค่ะมีขวดน้ำอยู่แบบนี้นะคะ
คนที่ไปเจอคนแรกเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามบอกว่าเขากำลังจะไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่ฝั่งหมู่สี่
ก็เดินผ่านป่าไปแล้วเห็นว่ามีคนนอนอยู่ตอนแรกนึกว่าคนไปนอนหลับ
ก็ไปดูใกล้ใกล้ปรากฏว่านี่คือศพสามศพกองรวมกันอยู่แบบนี้ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่วิชาญจันโชธอยู่ผู้ใหญ่หมู่ห้าตำบลท่าสาย
ก็มาตรวจสอบมาดูศพอะนะคะก็บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
เป็นวัยรุ่นอยู่แถวแถวชุมชนนี่แหละเคยอยู่แถวบ้านเอื้ออาทรก็มีประวัติลักเล็กขโมยน้อย
อายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้ทั้งสามศพเลยนะคะแต่จริงๆแล้วกลุ่มนี้เขามีแก๊ง
แก๊งของเขามีประมาณห้าคนและล่าสุดเนี่ย
แก๊งเนี้ยเคยไปก่อเหตุขโมยสายไฟแล้วสุดท้ายก็นี่ค่ะ
ถูกพบเป็นศพสามศพอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คืออยู่บริเวณรอบชุมชนนะครับ
ก็มีที่ว่าเคยอยู่ในบ้านเอื้อแล้วก็แบบเขาก็มีหัวหน้าแก๊งเขาอยู่นะ
เป็นคนที่ว่ารักเล็กขโมยน้อยประจำเป็นคนไทยหรือต่างด้าวคนไทยทั้งหมดนะครับ
อยู่อายุระหว่างสิบหกถึงสิบแปดปีครับผม ก็เรื่องลักเล็กขโมยน้อยเลย
ขโมยแต่ว่าก็คือเคยจับส่งให้กับ พวกเรียกเรียกตำรวจมาจับแล้วก็คือแบบว่า
ยังอยู่ในเยาวชนอยู่อย่างเงี้ยครับก็ได้ปล่อยตัวไปก็คืออาจจะไปว่ากล่าวตักเตือนโดยประมาณนี้ครับ
ก็ชุดนี้ก็ประมาณห้าคน จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะโกรธแค้นมากอะค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวกับกลุ่มผู้ตายอืม
ก็เลยลงมือทำร้ายแบบนี้นะคะคือยิงเขาที่ศีรษะทั้งสามศพเลย
ทีนี้ก็ต้องมีการไปตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ต้องประสานญาติ
มาให้ข้อมูลกับทางตำรวจเพิ่มเติมแล้วก็ต้องไปไล่ดู
ไปตรวจกล้องวงจรปิดแถวนั้นเพื่อติดตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ